ขา มองดูยังก็เห็ดละโงกขาวน่ะ

ไม่ต้องร้อง

เดี๋ยวเดี๋ยว มีประโยคชวนสงสัย
ลงลูกเราแน่หรือเปล่า

ก็ขอให้ย้อนตอบสนองลูกเด้อครับ

รี
ยกพี่ได้ ไหม แล้วพี่จะ

ร้อง